จากค่ายมวยเซียนฟาลังสิตครับ
สรีระรูปร่างนี่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดนั้นเป็นกรรมการสนธยาไพรอนันต์
ครั้งแรกนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องเลยครับ
โดยเฉพาะจังหวะการวางแข้งนะครับ

นี่นะครับคุณเชิดชอรัตนชัยครับ
ที่ปั้นไม่ว่าจะเป็นกิตติศักดิ์

มาถึงทุนทีราจันนางาเทา

พาท่านผู้ชมกลับมารับชมกันต่อครับ

ที่สองครับ โอ้แล้วมา

โอ้โห